เราทราบกันดีนะครับว่าทางด้านของหลวงพี่อุเทนหรือว่าพระอาจารย์อุเทน
ได้มีการนำโยคีโรเบิร์ตกับโยคีปอเนี่ยเดินเดินเดินทุดงไป
จะขึ้นไปบนเขากระโจมที่ราชบุรีซึ่งแน่นอนนะฮะ
ตรงนั้นมันเป็นรอยต่อพื้นที่ชายแดนด้วยซึ่งสามารถข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้
ซึ่งตอนที่ไปนะฮะทางด้านของตำรวจต่อชะดอเองเขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก็ไม่ได้ให้ขึ้นไปเพราะว่าเป็นยามวิการแล้วก็เป็นพื้นที่รอยต่อชายแดน
สามารถที่ทำให้คนนั้นเดินข้ามในช่องทางธรรมชาติไปทางด้านของฝั่งเพื่อนบ้านได้
นะฮะทางด้านของหลวงพี่อุเทนก็ไม่สามารถนำคณะเนี้ย
เดินเข้าไปทุดงในเขากระโจมได้ นะเพราะว่าก็ตามข่าวว่ามันอาจจะเป็นช่องทางที่อาจจะทำให้หลบหนีหรือเปล่า อืม
อันนี้ก็หลายคนตั้งข้อสังเกตทีนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางนี้ว่าทำไม
ถึงต้องมีตำรวจต่อชะดอรักษาความปลอดภัยแล้วทำไมถึงไม่ให้หลวงพี่อุเทนกับโยคีทั้งสองนั้น
เดินทุดงเข้าไปที่บริเวณเขากระโจมนะฮะมันเป็นเส้นทางที่ที่สำคัญอย่างไร
เส้นทางทุดงของหลวงพี่อุเทนในคืนวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม
เริ่มจากสำนักสงฆ์สุทธิธรรมรังศรีเชิงเขากระโจม
ไปถึงบริเวณยอดเขาซึ่งก็จะเจอด่านของตำรวจตะเวนชายแดนสี่จุดด้วยกันนะครับ
จุดที่หนึ่งจุดต้นใส่ก็จะเป็นป้อมเล็กหน่อย
อยู่ข้างทางเพื่อตรวจสอบคนที่ขึ้นลงเขากระจก
คุณผู้ชมดูกราฟิกตามไปด้วยจะได้เข้าใจเส้นทาง
ซึ่งจุดนี้จะอยู่ห่างจากสำนักสงฆ์สุทธิธรรมรัศมีเนี่ยขออภัยสุทธิธรรมรังศรีหนึ่งกิโลเมตร
เป็นจุดที่มีคลิปทุดงออกมาแหละที่เดินเดินเดินเนี่ยนะฮะโดยผ่านศาลเจ้าพ่อเขาคอด
หรือว่าผาเขาคอดห่างจากจุดต้นไสประมาณสี่กิโล
ซึ่งจุดนี้คณะทุดงก็ถูกเชิญลงมาจากเขา
จุดที่สองจุดดามเรือง จุดดามเรืองจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากศาลเจ้าพ่อเขาคอดสามกิโลนี่
จุดนี้เป็นฐานที่มั่นของต่อชดที่อยู่ด้านใต้ของฐานทหารเมียนมา
ซึ่งห้ามบุคคลภายนอกเข้าโดยเด็ดขาดนะครับ

เรียกว่าจุดเนินพันธุ์หรือว่าฐานต่อชะดอที่หนึ่งสามเจ็ดเขากระโจม
ซึ่งห่างจากจุดหนึ่งสามอ่าหนึ่งศูนย์สามศูนย์เนี่ยประมาณสองกิโลนะฮะ
ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนไทยเมียนมามากที่สุด
คุณผู้ชมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันมันสามารถเป็นช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็สามารถเดินข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้
นี่นี่เห็นไหมอยู่ที่ด้านบนนะฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดยืนตรงนี้ก็จะมองเห็นฝั่งของประเทศเมียนมาได้อย่างชัดเจน
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่คณะสงฆ์น่าจะเดินขึ้นมาตรงนี้

เป็นเนินที่มีพระพุทธรูปอยู่เนี่ยเห็นไหมสุดเขตประเทศไทยเนี่ย

ซึ่งทีมข่าวของเราก็ดูสำรวจรอบอยู่แล้วเนี่ย

ที่เจ้าหน้าที่ติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามเข้าโดยเด็ดขาด

เพราะถ้าเกิดเดินเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณสักไม่ถึงกิโลอะ
จะไปถึงเนินหนึ่งสองหกศูนย์ซึ่งเป็นพื้นที่ของเมียนมาแล้ว

แล้วก็สามารถเดินไปถึงเมืองทวายได้ด้วย
แน่นอนนะฮะการเดินทางไปกลับทั้งหมด
ต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงรวมระยะเวลาแล้ว
ไปกลับแล้วระยะทางแล้วยี่สิบสองกิโลเมตร
โดยยอดเขากระโจมมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตร

แน่นอนถ้าในยามวิการตอนกลางคืน
ถ้าเกิดว่าคนปล่อยให้เดินกันไปเรื่อยอาจจะเดินไปถึงทางฝั่งเมียนมาก็ได้
แน่นอนนะฮะก็ตรชดเองก็ไม่ได้อนุญาตให้คณะของพระอุเทนเนี่ย
เดินทุดงไปที่บริเวณเขากระโจมเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่ง ค่ะ
ส่วนช่วงเวลานี้นะคะที่สถานปฏิบัติธรรมที่โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตมาปฏิบัติธรรม
มีชาวบ้านค่ะคอยสังเกตนะคะว่าสองท่านนี้โยคีสองท่านนี้ในแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้าง
นักข่าวของเราก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเอาปกติแล้วนะ
ถ้าสมมุตินะคะเวลามีคนไปปฏิบัติธรรมบางคนเขาก็ตื่นแต่เช้าไปเดินตามหลวงพ่อ
เวลาช่วงที่ออกไป ออกไปบินทบาท แต่ตั้งแต่สองคนนี้มาปฏิบัติธรรมยังไม่เคยเห็นออกมาเลยนะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะเป็นการสังเกตการณ์ของทีมข่าว
เมื่อเช้าวานนี้ค่ะทำกิจวัตรกันตามปกติมีพระสงฆ์ออกบิณฑบาต
แต่ไม่เห็นโยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตเดินตามพระสงฆ์ออกมาบิณฑบาตด้วย
มันไปสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของแม่ค้าร้านขายของที่ใส่บาททุกวัน
เขาบอกว่าตั้งแต่โยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตมาบวชพรามไม่เคยเห็นเลย
ที่จะเดินตามพระสงฆ์ออกมาบินทบาท
ดูจากข่าวก็รู้แค่นั้นแหละว่าสองคนนี้มาปฏิบัติธรรม
กระทั่ง สิบเอ็ด โมงค่ะ ทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมตลอด
โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตออกมาฉันเพลค่ะ
ที่สาราอู่ข้าวอู่น้ำที่ด้านหน้าธรรมสถาน
ทั้งสองคนยังอยู่ในอาการเงียบสงบและสวมชุดสีกรัก
หลังจากที่ฉันเพลเสร็จกรวดน้ำและนำน้ำไปรดที่ต้นไม้ใหญ่
ก่อนที่จะเดินเท้าเปล่ากลับไปยังสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม
ขณะที่พระพี่เลี้ยงของโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าโยคีทั้งสองคนมีความประสงค์จะปฏิบัติธรรมแบบเงียบ
ยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นนักข่าวไม่ได้ห้ามให้ชาวบ้านเข้ามาทำบุญ
แต่ขออย่างเดียวขออย่าลุกเข้าไปในโซนปฏิบัติธรรม
เพื่อที่จะเข้าไปดูว่าโยคีปอโยคีโรเบิร์ตวันเขาทำอะไร
อย่าไปแอบถ่ายรูปเขาเขาขอความเป็นส่วนตัว
ฟังเสียงพระที่ออกมาให้สัมภาษณ์แทนค่ะ
ถ้าเป็น
รมดาอย่างคนทั่วไปถูกไหมก็ก็เข้า
ได้เหมือนเดิมเดินเที่ยวถ่ายรูปแต่นักข่าวผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่คืออันนี้มันเป็นประเด็นอยู่ อย่างนี้หลวงพี่
ถามเดียวครับคำถามเดียวสรุปแล้วทั้งคู่ยังอยู่ใช่ไหมครับ

ผมครับ อืม ก็เนี่ย
ก็นั่งปฏิบัติธรรมอยู่แบบนี้
ก็เป็นโยคีเนอะไม่ได้เป็นพระสงฆ์
แต่ว่าเขาก็ใส่นุ่งห่มชุดสีกระแบบนี้
ทีนี้จนกระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยไปสักประมาณสี่โมงเย็น
โยคีโรเบิร์ตปรากฏตัวออกมาค่ะ
เนื่องจากว่าแม่ของโยคีโรเบิร์ตเนี่ยนะคะนำสังฆทานมาถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่สถานปฏิบัติธรรม
แล้วก็ช่วงนี้โยคีโรเบิร์ตก็มีการขอผู้สื่อข่าวว่า
อย่าบันทึกภาพเลยเพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวในการถวายสังฆทาน

หลังจากประกอบพิธีเสร็จผู้สื่อข่าวก็เข้าไปสอบถามโยคีโรเบิร์ตเกี่ยวกับภาพรวมในการปฏิบัติธรรม
ทีนี้ก็บอกว่าหลังจากถูกตชด.ตามมาประกบขณะจะเดินทางออกไปธุดงค์
จนทำให้หวั่นเกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ก็กลับมาปฏิบัติธรรมที่ธรรมสถานแห่งนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้น

แต่ก็ไม่อยากเป็นช่วงลินหุ้ยอะไรประมาณนี้นะคะ
ที่ถูกจับจ้องจับมองอยู่ตลอดเวลา
มีผู้สื่อข่าวติดตามบันทึกภาพอยู่ตลอด
จนไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้
ก็ขอยืนยันกับทางสื่ออีกครั้ง
ว่าเขาจะอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่ไม่ได้หลบหนีไปไหน
แต่ว่าขอทางผู้สื่อข่าวบางครั้งเนี่ย
ให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาหน่อยรวมถึงคุณปอด้วย
เพื่อสามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่นะคะ
ส่วนครอบครัวที่มาสถานปฏิบัติธรรม
ก็เพียงต้องการมาถวายสังขทานเท่านั้น

หลังจากถวายสังขทานเสร็จก็เดินทางกลับทันที
เพื่อปล่อยให้ตัวเขานั้นมีเวลาปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่

เพื่อสร้างผลบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ครอบครัวของโยคีโรเบิร์ตเดินทางกลับไปแล้ว
พระอาจารย์โยซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ดูแลธรรมสถาน
ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมคุณผู้ชมก็บอกว่า
โยคีโรเบิร์ตกับโยคีปอเนี่ยนะ
เขาก็มีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสดี
ไม่ได้มีท่าทางเครียดถึงแม้จะกังวลเรื่องของการโดนแอบถ่ายตลอดเวลา
โยมแม่ของโยคีมโรเบิร์ตเองก็มาเยี่ยม
เอาที่ตรวจวัดความดันมาให้เพราะว่าป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ส่วนการปฏิบัติธรรมตั้งแต่เช้าเองก็ปฏิบัติกันทุกวันแหละครับ
นี่ก็ยิ้มแย้มดีก็มีการนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาบำเพ็ญประโยชน์ต่างกันไป
ก็มีการปรับตัวได้ระดับหนึ่งแล้ว
ส่วนสภาพจิตใจหลังจากที่เขาบอกว่าถูกต่อชะดอไปสะกดรอยตาม
หรืออะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ก็ปกติไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใด
เป็นพื้นที่ของเขาตามแนวชายแดนตามจุดตรวจก็ต้องต้อง
ไม่ได้มีการอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในยามวิการนะครับ
ก็ไม่ได้อยากให้นักข่าวไปสัมภาษณ์อะไรมากมายหรอก
ของงดไปก่อนละกันขออย่าง

ซึ่งหากปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล

เรียบร้อยแล้วก็จะกลับมาให้สัมภาษณ์สื่อต่อไป
ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเว้นในการที่จะไปสัมภาษณ์เขาหน่อย
ให้เขาทำปฏิบัติธรรมตามที่เขาตั้งใจไปก่อน

ว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เดินทุดงไป
แล้วเดี๋ยวจะหายไปเลยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ค่ะ
หลังจากที่มีการบวช

ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้มากยิ่งขึ้น

และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ตรวจสอบพระอุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้นั่นเองนะคะ
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตอนนี้ทำหนังสือร้องเรียนไปที่มหาเถระสมาคม
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบพระอุเทรนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
เลี่ยงบาลีบวชพรามให้กับผู้ต้องหาคดีอาญาเป็นกิจของสงฆ์หรือไม่
หากพบว่าเป็นความผิดให้ดำเนินการลงโทษตามพระวินัยขั้นสูงสุด
ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณเลยค่ะ
โดยคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าหนังสือที่ไปยื่นร้องเรียนเนี่ย
ร้องไปที่มหาเถระสมาคมขอให้ตรวจสอบพระอุเทน
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้มีสองประเด็นหลัก
ประเด็นแรกอยากให้ตรวจสอบว่าหลวงพี่อุเทนกระทำความผิดตามพระธรรมวินัยหรือไม่

ฟังเสียงประเด็นแรกจากคุณศรีสุวรรณก่อนค่ะ

คือการบวชพรามเป็นเรื่องของศาสนาพรามนะครับ
แล้วการบวชพรามเนี่ยไม่ใช่ใครอยากไปบวชก็บวชได้
เพราะว่าในรัฐธิพรามหรือศาสนาพราม
เขาก็มีวัดปฏิบัติของเขานะครับ
การบวชพรามนั้นในศาสนาพราม
โกนคิ้วห้ามโกนหนวดห้ามโกน ผมใดทั้งสิ้น

ต้องเป็นคนที่บิดามารดานับถือศาสนพราม
การที่หลวงพ่อ วัดท่าไม้มาบวชให้กับ
ผู้ถูกกล่าวหาที่ สังคมกล่าวหา

แสดงว่ามันมีเร่ชนหรือเรสกลในนะครับ
โดยการใช้พุทธศาสนามาเป็นเกาะกำบังนะฮะให้กับตัวเอง

เรียกร้องให้มีการตรวจสอบพื้นที่สำนักสงฆ์สาขาสองของวัด
ว่ามีการลุกล้ำพื้นที่ราชพัสดุหรือเปล่า
จากการที่คุณศรีสุวรรณได้ตรวจสอบ
เบื้องต้นด้วยตัวเองพบว่ามีการลุกล้ำจริง
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ไปตรวจสอบอย่างเป็นทางการหน่อย
วันนี้ค่ะจะทำหนังสือส่งไปที่ราชพัสดุ
ขอให้ตรวจสอบพื้นที่สำนักสงฆ์ในจังหวัดราชบุรีอีกครั้งค่ะ